คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยแหม
โจรไม่ธรรมดาตีเนียนเป็นลูกค้า
ชิมทุเรียนร้านหนึ่งแล้วบอกโอ้โหทุเรียนอร่อย
เหมาหมดเลยทั้งแปดสิบกิโล
เออจะเอาไปส่งขายมาเลเซียพ่อค้าบอกโอ้เจอลูกค้าใจดีแบบนี้พ่อค้าก็ดีใจสิพ่อค้าเนี่ย
ทุเรียนขึ้นรถให้เขาเลยนะคุณส่วนคนเสื้อเขียวเนี่ยในวงจรปิดเนี่ยคือคนก่อเหตุขับรถกระบะสีขาวมา
มาแวะที่ร้านผลไม้ตรงนี้ ใช่ฮะมาขอชิมก่อนนะ ที่จะมาทำทีเป็นลูกค้า
พ่อค้าเดี๋ยวซื้อสักโลหนึ่ง
ขอชิมหน่อยอุ๊ยอร่อยติดใจเลยเนี่ย

งั้นเอาหมดเลยแปดสิบโล
พ่อค้าดีใจมากนะครับเพราะแปดสิบโลก็เป็นเงิน เจ็ดพันหกร้อย บาท
พ่อค้าต่อชีวิตไว้ได้
ก็เลยขนขึ้นรถกระบะให้เขาไปซะหมดเลยนะฮะ

ริมถนนสายชุมชนหนองน้ำเย็นสี่
เขตเทศบาลเมืองมาพตะพุธจังหวัดระยองนั่นเองนะครับ

นี่คุณผู้ชมมันมีสลิปเงินที่โอนเข้ามา

เพราะว่าโอนมารอบแรก หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
กับการซื้อทุเรียนที่เขาขอชิมไงคุณ

แต่พอขนขึ้นรถไปแล้วแปดสิบโล
ต้องจ่าย เจ็ดพันหกร้อย บาท
แหมแกล้งบอกว่าเดี๋ยวโอนนะพ่อค้า
ปรากฏว่าโอนไม่เข้า

ทำไมเงินไม่เข้าแบบนี้นะฮะ

ทีมข่าวของเราคุยกับพ่อค้าคือ

เขาก็มาชิมแล้วก็ขอซื้อรอบแรก๑๓๐บาท

ขนขึ้นรถยอดเงิน เจ็ดพันหกร้อย บาท ทีนี้บอกจะโอน แต่เงินมันไม่เข้าบัญชีพ่อค้า คนที่ทำตัว
เป็นลูกค้าเนี่ย โชว์สลิปให้ดูแค่หนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วบอกพ่อค้าว่าไงรู้ไหมนี่พ่อค้านี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทไปแล้วอะเดี๋ยวอีก เจ็ดพันหกร้อย บาทกำลังจะไปนะ

แล้วบอกเงินไม่ออกสงสัยตู้เสีย

อ้าว ทำไงกันดี
ทีนี้ลูกค้าคนนี้ออกอุบายอีกแล้วคุณ
อุบายบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาเงินที่พี่สาวนะ

พ่อค้าก็เลยให้ลูกสาวกับเพื่อนลูกสาวซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ย

เพื่อไปรอเอาเงินจากพี่สาวของลูกค้าคนนี้

นี่ ลูกสาวของพ่อค้ากับเพื่อนลูกสาวเนี่ย
ลงจากรถไปรอตรงทางเท้า

ครับเชิดทุเรียนพ่อค้า เจ็ดพันหก

แต่คดีไม่คืบพ่อค้าเลยมาร้องสื่อ
แล้วก็อยากให้สื่อช่วยเผยแพร่

แต่ถ้าไม่จับก็อยากเผยแพร่

สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านผลไม้ร้านอื่นด้วย
เดี๋ยวจะถูกหลอกลวงแบบนี้คุณผู้ชม
พ่อค้าใจตกไปที่ตาตุ่มเลยตอนแรกดีใจดีใจ
เขามาเหมาอะแปดสิบโลอะเออพอเขาเอาเชิดไปแบบนี้โอ้โห
แล้วเราจะเอาที่ไหนมาขายต้นทุนก็หายไปแล้ว
ใช่ค่ะก็เลยเอาข่าวแบบนี้มาเตือนพ่อค้าแม่ค้าทุกคนด้วยนะคะ